คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ไอดอลในยุคเก้าสิบอีกหนึ่งคน

คือปกติเนี่ยเธอเป็นคนที่ผอมเพลียวร่างเล็กอยู่แล้ว
ล่าสุดเจอตัวเป็นหอมกว่าเดิมอีกคุณผู้ชม
เหตุเพราะว่าเธอโหมงานหนักนะคะ
เพื่อที่จะเอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
คือเธอบอกว่าสามีใหม่พูดภาษาไทยไม่คล่อง
เธอก็เลยต้องแบกรับภาระเกือบทั้งหมด
แม้กระทั่งค่าเทอมโรงเรียนอินเตอร์ของลูกชายทั้งสองคน
เจ้าตัวก็ออกเองทั้งหมด
เพราะสามีเก่าไม่เคยเหลวแล
ไปฟังความกลัดกลุ้มใจทั้งหมดของหญิงเหล็ก สองพันสิบเก้า กันค่ะ
เริ่มรับงานแสดงบ้างแล้วก็เริ่มเริ่มมีรับงานร้องเพลงบ้าง
เป็นปีแรกๆเลยนะคะปกติก็ไม่ค่อยได้รับงานร้องเพลงโชว์ตัวสักเท่าไหร่นะคะ

ก็สองคนโตเนี่ยตอนนี้ก็สิบสี่กับสิบสองนะคะ
ก็เรียนอยู่ที่ ที่นานาชาติ
ค่าเทอมนะคะทางนู้นแบ่งเบาภาระบ้างไหมอันนี้ถามเผื่อให้
ก็ยังค่ะยังไม่มีค่ะ

คือก็ กลัวว่าเขาจะไม่ติดต่อมาเนาะ

ก็ต้องดูแลไปก่อน
นี่แหละคือหญิงแกร่งตัวจริงนะ
วิ่งรอบงานไม่เว้นแต่ละวันเลยเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย
สำหรับลูกชายทั้งสองคนแล้วตอนนี้กำลังโตด้วย
คือเรียนโรงเรียนนานาชาติคือเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว

ถือว่าเป็นคุณแม่สุดสตรองอีกหนึ่งคนนะคะ